ท่านผู้ชมครับเรื่องของเงินหนึ่งพันบาทแน่นอนว่าอันนี้ไม่น้อยนะฮะ
แบงค์พันหนึ่งใบนะฮะค่ะแล้วถ้ายิ่งเป็นคนที่เขาไม่มีมากมากเนี่ย
อันนี้มันมันมีค่ามากมากวันนี้ที่แม่น้ำบางประกงที่ฉะเชิงเซานะครับ
มีคนไปเห็นนี่คุณยายท่านนี้อายุเจ็ดสิบเอ็ดปี ตัวเปียกปอนแล้วพาขึ้นมาได้เนี่ย
คือแกถือแบงค์พันธุ์อยู่แกบอกเป็นเงินพันสุดท้ายแล้ว
จะไปซื้อพวกข้าวสารอาหารแห้งเข้าบ้านมันปลิวคุณเขมสอน
ทีแรกปลิวไปนั่นไปตกอยู่ที่กองผักตบชาวาแถวริมแม่น้ำบางประกง
กะว่าจะแบบพยายามจะเคลียร์เคลียร์อะไรเข้ามาเนี่ยมันดันจมลงไปฮะแกกระโดดลงน้ำเลยฮะ
ยอมเสี่ยงตายอะค่ะแบงค์พันใบสุดท้ายของครอบครัว
แล้วแกว่ายน้ำไม่เป็นด้วย นี่ฮะมีคนไปเห็นนะฮะมีพลเมืองดีคนหนึ่งไปเห็น
ก็เลยกระโดดลงไปช่วยขึ้นมาก่อนนะฮะทุกผู้ชมครับ
อื้อหือ คือเข้าใจแล้วว่ามันสำคัญมากแต่บางที คุณยายก็ต้อง
เป็นห่วงเรื่องชีวิตตัวเองด้วยนะ นี่พี่เสื้อสีส้มเนี่ยฮะที่ตัวเปียกเหมือนกัน
คือคนกระโดดลงไปช่วยนะนี่แล้วเขาก็แจ้งกู้ภัยแจ้งตำรวจกัน
ก็มาช่วยกันต่อนะครับทุกผู้ชมครับ
เช้าวันนี้นี่เองฮะนี่คุณยายปรงนะฮะอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะครับทุกผู้ชมครับ
ตรงนี้คือจุดท่าเทียบเรือดับเพลิงเทศบาลเมืองฉะเชิงเซา
ดูคุณยายก็ร้องไห้เห็นไหม นี่นี่ คุณยายแกบอกว่าแกเนี่ยยากจน
ก่อนเกิดเหตุเช้าวันนี้แกไปทำธุระแถวท่าน้ำใกล้กับหอนาฬิกา
ทำธุระเสร็จจะไปซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันพืชเพื่อจะเอามาไว้ที่บ้าน
แบงค์พันธุ์ใบสุดท้ายของครอบครัวอยู่ในมือเนี่ยฮะอยู่ดีมันหลุดมือฮะ
มันปลิวไปแล้วมันปลิวตกไปในแม่น้ำบางประกงพอดี ค่ะ
แกบอกแกพยายามวิ่งไล่วิ่งไล่จับแบงค์พันธุ์ร้องขอให้คนช่วย
แล้วลมมันก็พัดไปเรื่อยแบงค์มันลอยไปติดกอผักตบชาวา
พยายามหาไม้มาเขียมันเขียมันสุดท้ายเนี่ยมันปลิวไปอีก
จมลงน้ำหายไปต่อหน้าต่อตา แกบอกวินาทีนั้นเนี่ย
กระโดดน้ำแบบเพื่อไปเอาแบงค์พันธุ์เลยฮะค่ะโอ้โห
แล้วพอลงไปแล้วเนี่ยกะว่าจะไปเก็บมันขึ้นมาเนี่ย
ว่ายน้ำไม่เป็นฮะเริ่มหมดแรงกำลังจะจมน้ำอยู่แล้ว
มีพลเมืองดีเห็นพอดีนะฮะก็เลยกระโดดลงไปช่วยเอาขึ้นมาได้นะครับ

แกบอกแกเสียใจมากไม่ได้เสียใจที่มีคนมาช่วยนะ
เสียใจมากที่เก็บแบงค์พันธุ์ขึ้นมาไม่ได้
เพราะนี่คือเงินพันสุดท้ายแบงค์พันใบเดียวของครอบครัว
หล่นหล่นไปเท่าไหร่ป้า พันหนึ่ง นี่เรื่องจริงเห็นเลย แบงค์พัน จริงๆเลย ก็ไหว้หลวงพ่อ มันก็หล่นลงลงป้าสั่นหมดเลยป้าที่ ตั้งแต่ตรงโป๊ะเหรอ
เนี่ยมีแค่เหลืองๆแดงๆอะไร มันก็ลอยไปเขาก็มีไม้อะ มีไม้อะ เอาไม้ จมแก๊ส ไปเคลียร์ตัง มันก็จมไปเลย
เห็นใจมากเลยนะคะ เห็นไหม คือมันพันสุดท้ายแล้ว
มันปลิวไปไหนไม่ปลิวปลิว นี่ฮะ ลงน้ำไปเลย
ทุกผู้ชมครับคุณยายปรงบอกว่าต้องขอขอบคุณทุกคนจริงที่มาช่วยนะ
จนรอดชีวิตขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
แต่แกก็เสียดายเงินพันหนึ่งนั่นแหละ

พี่ฮิรันแย้มพินิษฐ์อายุสี่สิบหกปี
แกบอกตอนนั้นแกยืนอยู่แถวตรงที่ยายแกไปเก็บแบงค์พันธุ์พอดี
เห็นยายเนี่ยอยู่ดีเอ้า
ลงไปอยู่ในแม่น้ำบางประกงซะแล้วกำลังจะจมน้ำด้วย
แกบอกแกไม่คิดมากแกกระโดดลงไปเลยฮะ
ไปคว้าตัวยายขึ้นมาแล้วก็มีคนมาช่วยกันต่อ
นี่ฮะ คนแถวนั้นพอรู้เรื่องรู้ราวว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นเนี่ย
มีอยู่คนนึงฮะแกก็สงสาร
ก็เลยควักเงินส่วนตัวห้าร้อยบาทให้คุณยายปรง
ยายแกก็ไหว้ขอบคุณเออนี่
พี่ก็บอกแกก็ช่วยได้เท่าที่ช่วยได้นั่นแหละ
เผื่อให้ยายไปซื้อข้าวสารซื้อน้ำมันพืช
นะฮะ นี่ คุณยายก็นี่ ถือว่าฟาดเคราะห์กันแล้วกันนะยายนะ
ฝากเจ้าหน้าที่ลองไปดูคุณบ้านบ้านคุณยายหน่อยก็แล้วกัน
นะคะเผื่อจะช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติมได้บ้างเนาะ

แต่ยังไงคุณยายก็ต้องชีวิตก็สำคัญนะลูกหลานอะไรก็รออยู่ที่บ้าน นะคะ